ไปดูเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นหน้าค่ายทหารที่จังหวัดนครพนมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสิบโทรุ่นพี่ยิงสิบตรีรุ่นน้องค่ะ
เป็นการยิงแบบโหดเยี่ยมเพราะว่ากระหน่ำยิงสิบกว่านัดค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนไหม โอ้โห
เนี่ยค่ะ เรา ลอง นับมา ให้ดูเพราะว่ายิงรัวแบบขึ้นขึ้น เลขนับแทบ ไม่ทันน่ะ

ยี่สิบนัดนะคะประมาณยี่สิบนัดนี่เป็นช่วงจังหวะที่คนร้าย
รัวยิงสิบตรีวัชระอินาลา พลสารวัตรทหาร
มณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์นครพนมนะคะ กล้องมุมนี้จะเห็นคนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ออกมาจากค่ายทหาร เสร็จแล้วเขาหยุดรถ
แล้วก็ชักปืนออกมากระหน่ำยิงค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตอนห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
สิบตรีวัชระที่ถูกยิงเนี่ยค่ะเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตทั้งเครื่องแบบสอหอสภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
รวม สิบสอง นัด กระสุนเข้าที่ศีรษะ หนึ่ง นัด แล้วก็ตามร่างกายอีก สิบเอ็ด นัดค่ะ
เป็นการเสียชีวิตข้างตู้ยามรักษาการ
แล้วในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรจำนวนสิบหกปลอก
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานคือยิง สิบหก นัด ถูกผู้เสียชีวิต สิบสอง นัดค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์พลตรีสถาพรบุญชู
ได้ประสานงานกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
ให้เร่งจับกลุ่มคนร้ายมีการลงระดมทีมสืบสวนลงพื้นที่
แล้วตำรวจก็ได้หลักฐานสำคัญที่จะมัดตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือกล้องวงจรปิดที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
ซึ่งกล้องเนี่ยค่ะจับภาพคนร้ายได้ชัดเจนเลย
ติดแผ่นป้ายทะเบียนสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบสีแดง
ไม่ปิดบังใบหน้าด้วยนะคะสวมเสื้อสีดำ
กางเกงขายาวสีดำขี่รถออกมาจากค่าย
แล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยจอดรถคุยกับผู้ตาย
แล้วก็ชักปืนออกมากระหน่ำยิงอย่างที่เราเห็นได้ยินกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ล่าสุดก็มีการรวบรวมหลักฐานเสนอสารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ อุดรธานี
ขออนุมัติหมายจับสิบโทมานิตจันทพินิษอายุ ยี่สิบเก้า ปีพลสารวัตรทหาร
ที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ในค่ายของผู้ตายแล้วก็มีบ้านพักอยู่ในค่ายนะคะ
นี่ค่ะขออนุมัติออกหมายจับแล้วส่วนปมเหตุเนี่ยสันนิษฐานว่ามาจากความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะแต่ถ้าไปดูเรื่องราวของผู้เสียชีวิต สิบตรีวัชระเนี่ยครับ
โอ้โห น่าเศร้าจริงๆค่ะคือคุณสกาวเดือนขันจันทร์ที่เป็นภรรยาเนี่ยค่ะ
วันนี้ ไปดูศพสามีที่ห้องดับจิตโรงพยาบาลนครพนม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาเตรียมส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชขอนแก่น
คือเธอเปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่าแต่งงานกันมา สี่ห้า ปี
กับสามีก็ไม่เคยมีปัญหาสามีไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร
ย้ายจากกรุงเทพมาอยู่นครพนมได้สองปี
ถ้ามีอะไรเนี่ยสามีจะเล่าให้เธอฟังทุกเรื่อง
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งนี้ เกิดจากอะไรนะคะ
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกัน
ไม่คิดว่าเขาจะโหดร้ายขนาดนี้
สูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปในช่วงเวลาสำคัญ

แล้ววันนี้เป็นวันที่สิบตรีวัชระเนี่ยเดี๋ยวออกเวรแล้ว
เขาจะกลับไปแล้วเขาจะได้เจอลูกเป็นครั้งแรก เป็นครั้ง

แต่เขาไม่ได้ออกเวรอะคุณณัฐพงศ์ เขาเสียชีวิตก่อน ก็เป็นอะไรที่ทำใจได้ยากจริงๆนะคะเนี่ยค่ะอยากขอให้คนก่อเหตุออกมา ครับ

อยากถามว่าทำไมถึงทำรุนแรงกันได้ขนาดนี้ คือเธอบอกเลยว่าถ้ามาขอโทษไม่ขออโหสิกรรมให้ค่ะ
เขายังไม่เจอหน้าพ่อเขาด้วยซ้ำยังมองไม่เห็นหน้าพ่อเขาด้วยซ้ำถ้าเขายังมีจิตสำนึกจริงๆให้เขามามอบตัวเถอะเขาไปทะเลาะอะไรกัน
แฟนหนูไปทำอะไรให้เขาทำไมถึงแบบกระหน่ำยิงถึงขนาดนี้

ชีวิตแฟนหนูทั้งคนอะ
ตอนทำทำไมไม่คิดถ้าจะมาขอเขามาทีหลังอะ
ทำไมคุณไม่คิดก่อนที่คุณจะยิงเขา
เป็นกำลังใจให้คุณสกาวเดือนนะคะ
ส่วนสิบโทมานิตจันทพินิษพลสารวัตรทหารเพื่อนรุ่นพี่
ตอนนี้ตำรวจคาดว่ายังคงกบดันในพื้นที่นะคะ
กำลังอยู่ในระหว่างพูดคุยกับญาติให้พาเข้ามอบตัวค่ะ